นี่เลยนะฮะมหากราบของแพงทยอยแซงติดเทรนด

เราไม่ควรดีใจด้วยประการทั้งปวงเลยนะ
หนีไปกินปลาข้างหลังผมนี่ก็แพง

เออแต่เข้ากระบวนการก่อนเดี๋ยวค่อยแจกจ่ายกัน

ตรุษจีนแล้วแล้วของว่าที่เป็นของแห้ง

แล้วมันก็ยิ่งแพงเข้าไปอีกจะหันไปทางไหน

สำรวจตลาดกันหน่อยซิว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
ไปที่ศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อน
เพราะนี่เป็นแหล่งรวมสินค้ามากมาย

ของแห้งเครื่องปรุงรสพากันขึ้น
ราคาไม่หยุดไม่หย่อนแพงกันไปหมด

ซอสเอยเครื่องปรุงเอยมันก็แพง

โอ้โหหมี่ซั่วเอาง่ายหมี่ซั่วเนี่ย

ตอนนี้ขึ้นรอไปแล้วสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทครับ
ขนมจันอับขึ้นมากิโลกรัมละสิบบาท
ไอ้หน่อไม้กระป๋องที่เคยขึ้นมาจาก
บาทตอนนี้มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้ว

น้ำมันปาล์มขนาดหนึ่งลิตรขึ้นไป
จาก ห้าสิบห้า บาทต่อขวดเป็น หกสิบ บาท

หลอดอะที่เคยขายกิโลกรัม

ขึ้นไปสองร้อยห้าสิบเป็นกิโลกรัมละแปดร้อยห้าสิบบาท

แพงกว่านี้เหรอ นะฮะแม่ค้าบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย แพง

แต่ของขึ้นแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าขายไม่ได้คนไม่ไปซื้อ
นะฮะปีนี้เงียบเหงาไม่มีคนเดินเลยครับ
ปีนี้น่าจะประหยัดกันเยอะเพราะว่ามันมีของหลายอย่างแพงขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วที่สำคัญคนน่าจะประหยัดในการซื้อของไหว้เจ้า
หันไปใช้ผลไม้ไหว้แทนเพราะมันยังคงราคาไม่ได้สูงขึ้นนะครับ

ไปดูกันต่ออีกที่หนึ่งนะฮะของแพงไม่ได้มันอยู่แค่ตลาดใหญ่
แต่ว่าตลาดนัดที่มันขายของแบบถูกมันก็แพงเหมือนกัน
อย่างตลาดครองถมวัดสะแก้วอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
อันนี้เป็นตลาดนัดแบบคนไปค้าขายกันเงียบเหงานะเงียบเหงานะ
จริงตลาดแบบนี้ครองถมของจะถูกแต่ว่าเงียบเหงาคนซื้อน้อย
เอาไปแหงขายหมูเนื้อแดงติดป้ายเลยกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหลูกค้าเห็นแล้วแบบแม่ค้าบอกว่าลูกค้าเดินหนีเลย
พอเดินเข้ามาเห็นป้ายราคาลูกค้าเดินหนีเลย

เนื้อหมูแดดเดียวขยับไปเป็นกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
จากสามร้อยตอนนี้สี่ร้อยบาท
ใครจะกินเนื้อหมูแดดเดียวคิดแล้วคิดอีกจะซื้อดีไม่ดีนะฮะ
แต่พอลูกค้าจะหนีไปเฮ้ยหมูแพงใช่ไหมกินปลาดีกว่า
ไปซื้อปลานินปรากฏว่าราคาปลานินก็ขึ้นเหมือนกันครับ
ปลานินสดจากเดิมกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทตอนนี้แปดสิบบาทแล้วครับ
ปลานินชำแหละเป็นเส้นเส้นให้แบบไม่เอาหัวนะฮะ

ถ้าชำแหละให้นะฮะแบบเป็นเส้นไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ถ้าเป็นเส้นเมื่อกี้ที่เห็นในภาพเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะฮะ
ปลานินแดดเดียวสองร้อยห้าสิบบาทครับ
แม่ค้าขายปลาบอกว่าเห็นใจคนซื้อเห็นใจผู้บริโภคเลย
แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็ซื้อมาแพงจากต้นทาง
ขึ้นมากิโลกรัมหนึ่งเฉลี่ยนะสิบสองบาท
พอซื้อมาแพงมันก็ต้องขายแพงนะฮะ
และสุดท้ายเนี่ยไอ้ตลาดที่เป็นตลาดแบบนี้ตลาดตามชนบทเนี่ยจะไปขายแพง
ลูกค้าก็ไม่มีเงินพอในการซื้อมันก็กระทบไปทั่วเลยตอนนี้
ตลาดคลองถมก็แพงเช่นเดียวกัน
นี่ไง น่ากลัวมากผีอีแพง สุดจริง